เดตคนวงการบันเทิงกักตัวกันหน่อยดีกว่านะคะ
หลังจากที่มีเคสของพี่สมรักคำสิง
ประกาศชัดเจนว่าตัวเองติดเชื้อโควิดค่ะ
หนึ่งในผู้ร่วมงานที่ไปเจอกับพี่สมรักมา
นั่นก็คือพี่นุ้ยสุจิรานะคุณผู้ชม
ก็ประกาศชัดเจนเหมือนกันว่าตอนนี้ขอกักตัวนั่นเองนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเจอกับพี่สมรักมา
แล้วก็เจอกับน้องเบสลูกสาวของพี่สมรักด้วยนะคะ
พี่นุ้ยเนี่ยอัดคลิปโพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
บอกว่าเธอเองเข้ากระบวนการกักตัวนะคะ
เนื่องจากว่า๑กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็มีการไปสัมภาษณ์พี่สมรักไงในรายการนะคะแล้วก็น้องเบสค่ะ
แต่ว่าตลอดการทำงานพี่นุ้ยยืนยันว่ามีการสวมแมสตลอดเวลา

แล้วก็มีการแยกโซนกันในช่วงของการพักกองนะคุณผู้ชม
แล้วก็อีกเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวเธอจะมีการไปตรวจหาเชื้อนั่นเองค่ะ
ส่วนสำหรับใครที่ได้พบปะเจอกับพี่นุ้ยสุจิรานะคะ
จากการสอบถามคุณหมอนะพี่นุ้ยบอกว่าคุณหมอแจ้งว่า
คนกลุ่มนั้นจะถือว่าเป็นคนในกลุ่มวงที่
สองที่จะได้รับความเสี่ยงก็คือเสี่ยงน้อยหน่อย
ให้สังเกตอาการของตัวเองพอนะคะก็

แต่ว่าตอนนี้พี่นุ้ยก็ชัดเจนนะคะในการอยู่คนเดียวก่อนแยกบ้านออกมาอยู่อีกหลังหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของพี่นุ้ยสุจิรากันหน่อยค่ะ สำหรับผู้ ช่วงเวลากลางวันเนี่ยอาจจะลูกเนี่ยนะคะสามารถเดินมาแล้วก็ทักทายกันผ่านรั้วได้นะคะในใจจริงๆก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะเวลาคิดถึงลูกเนี่ยนะคะมันทรมานนะคะ
นุ้ยเนี่ยการกักตัวครั้งนี้ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรเลยนะกังวลเรื่อง เรื่องเรื่องลูกอย่างเดียวนะคะ
อย่างระดาเนี่ยจะชอบสะดุ้งขึ้นมาตอนประมาณตีสองแล้วพี่จะเป็นตีสามนะคะ
แม่ก็อดทน ลูกก็อดทน เข้มแข็งส่งกำลังใจกันนะคะรวมถึงก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวด้วยละกันนะคะ
หัวอกความเป็นแม่นะคุณผู้ชมแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
ส่วนพี่ธัญญาธัญเรศค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใกล้ชิดอันนี้เป็นเคสของพี่นวัดนะคะคือถ่ายรายการด้วยกันคุณผู้ชมทีมข่าวโทรไปสอบถามค่ะ
ธัญญาบอกว่าตั้งแต่ทราบข่าวเนี่ยก็ไปตรวจหาเชื้อมาแล้วผลออกมาก็คือไม่ติดโควิดนะคะ
และตอนนี้ก็กักตัวเองอยู่เป็นเวลา สิบสี่ วันยาวๆไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะคุณผู้ชม
ส่วนพระเอกหนุ่มพี่เวียสุกลวัฒน์คนนี้ไม่ได้ใกล้ชิดสัมผัสผู้ติดเชื้ออะไรทั้งนั้นค่ะ
แต่ว่าพี่เวียเนี่ยเดินทางกลับจากถ่ายภาพยนตร์ที่ออสเตรเลียนะฮะ
พี่เวียเนี่ยกักตัวครบสิบสี่วันเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นไงชุดแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะคะ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกว่ากักตัวครบแล้วก็กำลังเดินทางขับรถกลับบ้านค่ะ
มาในลุคหนวดเซอร์นี่แหละค่ะเสื้อสีแดงสุดจี๊ดใจของเขาเลยพร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวตัวเองไว้ด้วย
เป็นการต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่น
บางคนไปเม้นแซวบอกว่าหวัดดีพ่อวีระบอกว่าเหมือนพ่อ
เออนะคะเพราะว่าคุณเวียสุกลวัฒน์นี่เขาไปถ่ายหนังเนาะ
หมูป่าที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเข้าไปถึงสี่เดือนด้วยกัน
เพิ่งได้กลับมากักตัวตามกำหนดแล้วก็เดี๋ยวเตรียมสร้างคอนเทนต์ต่างๆมากมายให้แฟนๆได้ดูกันนะคะ